สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงคณิธา

ชื่อเล่นชื่อดีมอยู่ป ห้า ค่ะ

มาจากโรงเรียนวัตถุรักแพร่ประชาอุปถัมภ์ค่ะ
ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามคนค่ะ
มีพ่อมีแม่แล้วก็หนูค่ะ
พ่อหนูชื่อชุนค่ะ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีค่ะ

เพราะว่าพ่อก็เคยประสบอุบัติเหตุโดนรถชนค่ะ
นี่คือพ่อของหนูค่ะชื่อพ่อชุน

เย็บตรงหน้าผากตรงหัวค่ะ

เย็บร้อยยี่สิบเจ็ดเข็มค่ะ
อาการพ่อก็หลงลืมๆแล้วก็แบบ

พอผมเกิดอุบัติเหตุแล้วผมก็ดีขึ้น
แต่สมองก็จำได้แต่ว่ามันลืมง่ายนะครับ
ผมก็ไม่อยากเป็นภาระคนในบ้านหรอกครับ
ผมก็ไปขายของนะครับ
ไปขายแล้วก็หลงลืมนะครับ
บางคนก็ให้เงินบางคนก็ไม่ให้เงินนะครับ

พ่อก็กลับมาโดยที่ไม่มีเงินค่ะ

กอดกันสามคนแล้วก็ร้องไห้ค่ะ
ที่ลงทุนไปแล้วก็ไม่ได้เงินกลับมาค่ะ

มาสี่ปีฝ่าพ่อเขาโดนรถชน
สาหัสมากอยู่หลายเดือนถึงจะฟื้นตัวขึ้น
ก็ไม่ได้ทำงานเฝ้าเขาจนเขาหาย
พอหายมาถึงได้ทำงานทำได้คนเดียว
แม่ค้าค่ายหน้าบ้านเนี่ยจ้ะปลูกกระต๊อบค่ายอยู่เนี่ยจ้ะ
ขายข้าวขายเคฟส้มตำอะไรอย่างนี้จ้ะ
น้องดีมก็ช่วยล้างจานทำเคฟมั่งนิดหน่อยได้จ้ะ
เป็นหนี้ ทีแรกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับ
แต่พอทำงานไม่ได้นะครับหนี้ก็เริ่มมีนะครับ
ลำบากที่เขามาทวงหนี้มั่งค่าบ้านมั่งอะไรอย่างนี้
บางทีไฟโดนตัดเป็นเดือนนะ เดือนหนึ่งไม่มีไฟเลย
อยู่กันมืดหุ้งข้าวก็ต้องใช้เตาถ่านเพราะไม่มีไฟ
ลูกจะทำการบ้านจะดูโทรทัศน์อะไรอย่างนี้
ดูไม่ได้ไม่มีไฟ เราก็บอกว่ารอก่อนนะลูกนะ
เดี๋ยวแม่หาตังค์ก่อน ก็กู้หมวกกันน็อกมาเสียค่าไฟ
นี่เขาก็ถ่วงเรื่อย
ตอนที่พ่อโดนรถชนใหม่ๆค่ะแม่ก็ต้องดูแลพ่อค่ะ
เลยแบบไม่มีเงินใช้อะค่ะต้องกินข้าวกับน้ำปลา
เวลาหนูเห็นพ่อแม่กินข้าวกับน้ำปลา
รู้สึก ทำไมเราไม่มีเงินถึงขนาดนั้นเลย

บ้านที่หนูอยู่เป็นบ้านเช่า
แต่ทีนี้ไม่มีเงินจ่ายเขาเขาก็ไม่ให้อยู่ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องมาอยู่

เพราะว่าไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน

แม่ก็ไปหายืมมาจ่ายค่ะ
เขาติดป้ายหน้าบ้านว่าขายบ้านค่ะ
เวลาหนูเห็นป้ายประกาศขาย
ก็รู้สึกว่าไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนค่ะ
น้องดีมลูกสาวผมเป็นคนขยันนะครับ
ช่วยทำงานบ้านงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วยทางร้านทำเคฟทำอะไรทุกอย่างนะครับ
อยากบอกลูกว่าพ่อรักลูกมาก
อยากให้ลูกได้เรียนหนังสือสูง
ไปเรื่อยๆจนฝ่า
พ่อจะ จากลูกไปเลยครับ
ไม่อยากให้พ่อแม่อดค่ะ
หนูอยากโตไวๆจะได้ทำงานหาเงิน

ทุกวันนี้หนูเลยตั้งใจเรียนเพื่อพ่อแม่ค่ะ
โตไปจะได้มีเงินเยอะ

ดรีม สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องดรีมน้องดรีมอยู่ตรงกลางนี้นะอยู่ตรงกลางนี้นะครับ
น้องดรีม วันนี้มากันครบเลยนะคะในครอบครัวนะคะ
ขอต้อนรับคุณพ่อชุ้นนะคะคุณแม่เพนนะคะสวัสดี

คุณพ่อชุ้นแล้วก็คุณแม่เพ็ญนะครับ เห็นทีมงานบอกว่า
น้องดรีมสมัครมาโดยที่คุณแม่ก็ไม่รู้ค่ะ
รีมไม่ใช่เด็กร้องเพลง ไม่เคยแม้แต่จะร้อง ไม่
แต่ว่าหาหนทาง เพราะว่าอยากช่วยครอบครัว จ้ะอยากมาปลดหนี้ให้แม่จ้ะ
รีมทำไมถึงต้องเป็นรายการของเรา เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าหนูจะไปสมัครที่ไหนค่ะ
คิดว่าตรงนี้ถ้ามาถ้าสมัครแล้วเขาตอบรับมันจะเป็นหนทางที่เราจะหาเงินได้
ค่ะ เราร้องเพลงได้ไหมตอนก่อน ไม่ได้ค่ะ
เราฝึกยังไงมาบ้าง หนูฝึกจากจากในโทรศัพท์ค่ะ
ก็เปิดฟังเรื่อยจากในโทรศัพท์วิทยุอะไรที่เราพอจะฟังได้
เมื่อกี้ดิมบอกว่าดิมอยู่ชั้นอะไรนะปห้าค่ะปห้า
ปกติใส่หูกระต่ายแบบนี้เสื้อเราต้องเป็นคอไปข้างหลังนี่นะ
ทำไมเราถึงยังเป็นคอบัวอยู่ แบบทหารเรือ ไม่มีเงินซื้อค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเรายังได้รับเลือกเป็นหัวหน้าห้องด้วยค่ะ
ทำไมเราถึงได้รับเลือกเป็นหัวหน้าห้อง
หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่ทีนี้ครูเขาบอกว่าให้หนูไปเป็นหัวหน้าห้องค่ะ
จากเป็นหัวหน้าห้องแล้วเรียนเก่งไหม

วันนี้ยังไม่ถามเยอะให้ร้องเลยนะ
เดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องราวชีวิตกันต่อไปนะครับว่าครอบครัวเป็นอย่างไรกันบ้าง
ตอนนี้ต้องมาถามถึงเงินทุนกันก่อน
ต้องการเงินทุน เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไรครับ

สี่หมื่นบาทที่อยากได้ จะเอาไปทำอะไรบ้าง?
เอาไปซ่อมหลังคาร้านค่ะ ซ่อมหลังคาร้าน
แล้วก็ปลดหนี้ให้แม่ค่ะแม่มีหนี้อยู่เท่าไหร่
เจ็ดหมื่นห้าค่ะ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ค่ะเป็นหนี้แบบไหนครับคุณแม่นอกระบบค่ะ
นอกระบบด้วย เอาละครับต้องการสี่หมื่น
เริ่มกันที่เพลงแรกเลยนะครับเพลงที่หนึ่งเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
อินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงแรกเลยนะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทตัวช่วยครับ
มีสิทธิ์เลือกเปิดได้สามแผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ค่ะ ใช้นะครับ
ภาวนาให้เปิดมาแผ่นแรกแล้วเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลยนะครับ
ตัวช่วยเรามีทั้งหมดหกแผ่นนะครับ

แผ่นแรกแผ่นไหนครับ
เบอร์สี่ครับอ่าเบอร์สี่
มาดูนะตัวช่วยแผ่นที่สี่ก็คือ

ทีมงานส่งสัญญาณมาแล้วนะคะว่าตัวช่วยนี้นะคะ
ดรีมไม่ได้ให้เบอร์คนรู้จักไว้นะคะดรีมพี่ถามดรีมก่อน
อินโทรเพลงเมื่อกี้ เรารู้จักไหม รู้จักค่ะ

ใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็น เพลงเมื่อกี้นี้
ชื่อเพลงอะไรดีม ผู้ชายในฝันผู้ชายในฝันค่ะ
คิดว่าจะร้องได้หมดไหมหมดค่ะ

ถ้าพร้อมร้องเลยนะ ค่ะ อะได้ครับ
เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง

ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝัน
ฝันว่าพบผู้ชายยอดดี
พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี
และพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ
เสียบหูให้ตั้งหลายหนเสียบลนเสียบลนตั้งห้าหกที
ตกใจตื่นตอนตีสี่แหม เสียดายจัง เสียดายจัง
ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฟันฉันดี
ผู้ชายอะไรน่าหยิกกะซีกะซิกน่ารักน่าตี
เพียนมาออดอ้อซอ คำสนอมากมี
ฝันว่าคิดอยู่วามวามถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี
ความคิดพอหยุดลงปั๊บมุบมับนุบนับเขาจับเขาจี
ตกใจตื่นมาเสียนี่
แหม เสียดายจัง ฮึเสียดายจัง
คุณป่า จบลงไปเรียบร้อย สู้อะคือชีวิตมันต้องสู้อะมันต้องอย่างเงี้ย
กัดฟันแล้วก็ฮึดขึ้นมาสู้จนสุดท้ายมายืนตรงนี้จบเพลงไปแล้ว
มันต้องอย่างนี้ชีวิตนะลูก
หลังจากฟังคำเฉลยนี้ขอให้เป็นเรื่องที่ดี
แล้วหลังจากนี้ค่อยก้าวไปด้วยกันนะ
เอาละครับร้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับเพลงแรกเลยนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

ได้ครับ

ทำได้ค่ะรับแล้วค่ะเพลงแรก

จากบทเพลงของราชินีลูกทุ่งคนเดียวของเมืองไทยนะครับ
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ผู้ชายในฝัน

ในชีวิตของเขาที่เขาหาให้แม่ได้

ไม่เคยมีตังค์เยอะ

เดี๋ยวเรามาคุยกันในครั้งต่อไป
กลับมาติดตามเชียร์น้องดรีมคนนี้ได้นะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ
หลังจากจบรายการของเราค่ะอีกรายการหนึ่ง

ก่อนจากกันวันนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมสนุกนะครับ

ร้องได้ให้ทายนะครับ
ตอบชื่อเพลงนะครับผ่านทาง ไลน์ Official ของไทยรัฐ
ตอบถูกรับของรางวัลกันไปเลยครับ

ติดตามได้ท้ายรายการค่ะคุณผู้ชมที่รัก
และวันนี้นะครับพวกเราทุกคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ

โหหนักมากค่ะเย็บร้อยฝาเข็ม

มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเป็นยังไงบ้างคุณแม่

เวลาเห็นคุณแม่ร้องไห้แล้วดีมปลอบคุณแม่ไหม

บอกว่าแม่ไม่ต้องร้องไห้นะยังมีหนูอยู่
ณตอนนี้เลยคุณแม่อยากได้อะไรที่สุด
ตอนนี้อยากได้ใช้หนี้ให้หมดแค่นั้นจ้ะ
ความหวังนะตอนนี้คือถ้าไม่มีหนี้

เจ็ดหมื่นห้าค่ะ บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอาย ร้องได้ให้ล้าน
ร่วมตอบคำถามกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายผ่าน ไลน์ Official ไทยรัฐ
เพียงฟังโจทย์เพลงปริศนาและถ่ายว่าเพลงที่คุณได้ยินคือเพลงอะไร
ลุ้นรับกิฟเซตจากไทยรัฐทีวี
มูลค่าห้าร้อยบาทสัปดาห์ละสิบรางวัล
ร่วมสนุกได้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงวันอาทิตย์
เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
หรือเพิ่ม ไลน์ Official ไทยรัฐเป็นเพื่อน
เพียงเท่านี้ก็สามารถร่วมกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายได้แล้วจ้า